คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยคนซื้อก็ช้ำคนขายก็ช้ำ
ผมพูดถึงโปรตีนราคาถูกอย่าง
ไข่ไก่แค่เดือนเดียวนะในรอบเดือนเนี่ยราคาปรับขึ้นมาแผงละสิบแปดบาทแล้วอะ
แต่ยังมีของฟรีนะช่วงนี้แต่จะเป็นอะไรติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องราคาไข่ไก่กันก่อนเลย
เพราะว่าแม่ค้าขายไข่ไก่รายใหญ่เลยนะที่ระยองบอกว่า
รอบเดือนที่ผ่านมาไข่ไก่ทุกขนาดปรับขึ้นถึงสามรอบแล้ว
รอบละหกบาทรอบละหกบาทรอบละหกบาท
ทำให้ตอนนี้ราคาขึ้นมารวมแล้วแผงละ สิบแปด บาท สูงเป็นประวัติการณ์ครับ
อย่างไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคา ร้อยสี่สิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคา ร้อยสามสิบ บาท
เบอร์สองราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทไข่เป็ดก็พุ่งเหมือนกันแผงละสิบแปดบาทครับ
เรื่องนี้ทางกรมการค้าภายในก็มีการตรวจสอบราคาไข่ไก่อย่างต่อเนื่อง
แล้วพบว่าราคาขายปลีกสอดคล้องกับราคาต้นทุนที่ปรับขึ้น
และอยู่ภายใต้การกำกับของกรมมาตลอดครับ
ต้นเหตุเนี่ยมาจากปัญหาภัยแล้งและอากาศร้อนทำให้แม่ไก่ออกไข่น้อยลงและขนาดไข่มันก็เล็กลงด้วยครับ แต่ทางกรมการค้าภายในยืนยันนะคุณผู้ชมว่าตอนนี้ฝนมันเริ่ม
แล้วเดี๋ยวเดือนนี้ราคาจะกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ส่วนใครอยากใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ
เช้านี้สามารถไปใช้บริการได้ครับ
ยังอยู่ในช่วงทดลองวิ่งอยู่ขึ้นฟรีอยู่
เช้านี้ให้บริการทั้งหมด ยี่สิบสอง สถานีจาก ยี่สิบสาม สถานี
เริ่มจากสถานีภาวนายาวไปถึงสถานีสำโรง
เริ่มให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่ม
เป็นการรองรับความต้องการการเดินทางในช่วงเวลาเร่งด่วนทั้งเช้าและเย็นครับ
จากเดิมให้บริการมาตั้งแต่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย สิบสาม สถานี
ตอนนี้ก็ ยี่สิบสอง สถานีครับ
ส่วนสถานีลาดพร้าวต้นทางอยู่ระหว่างปรับสภาพทางเท้า
และถนนโดยรอบสถานีอยู่จะเปิดให้บริการให้เร็วที่สุดครับ
ส่วนเรื่องนี้เป็นความลำบากของคนผ่อนรถนะครับ
มีข้อมูลว่าตั้งแต่ ห้า เดือนแรกของปีนี้
พบว่ามียอดยึดรถแล้ว แปดถึงเก้าหมื่น คัน
ซึ่งเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนพบว่าเพิ่มขึ้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
และถ้าคิดยอดทั้งปี หกหก น่าจะมียอดรถถูกยึดเนี่ยราว สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น คัน
ทั้งนี้ก็เพราะคนไม่สามารถจะชำระหนี้ได้ครับ
ช่วง ห้า เดือนแรกก็เป็นยอดประมาณ สองร้อย ล้านบาทเข้าไปแล้ว
ส่วนหนึ่งมาจากมาตรการช่วยเหลือและชะลอการยึดรถในปี หกสาม ถึง หกสี่ เนี่ยมันหมดไปแล้วครับ